คุณผู้ชมแต่งเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคุณแอร์พันธิลา
และแน่นอนคุณผู้ชมจำได้ไหมคะแก๊งสตอเบอรี่ชีสเค้ก
ถ้าคุณผู้ชมสามสิบอัพได้รู้จักแน่นอน
ตำนานอยู่ตำนาน ล่าสุดนะคะผ่านไปสิบกว่าปี
เขากลับมารวมตัวอีกครั้งหนึ่งต้องบอกว่าแต่ละคนปั๊วปังมาก
จริงค่ะนำทีมมาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณแอร์พันธิราเจ้าสาวคุณฮารุ
นี่นะคะคุณภรรยาคุณกายคุณออมสุชาค่ะยิปโซ
ทัพทิมมริกาแพรพิมรดาผ้าป่านคุณผู้ชมแล้วก็มีอีกหลายคนนะคะ
เรียกว่ายุค เก้าสิบ ยุคนั้นเนี่ยทุกคนต้องรู้จักเพราะว่าสดใสน่ารักมาก
และอย่างที่บอกไปนะคะเขามารวมตัวกันนะคะกับปาร์ตี้สละสดของสาวแอร์ค่ะ
คราวนี้นะคะต้องบอกว่าปังไม่ไหวไม่ให้เสียไม่ให้เสียชื่อความเป็น
แล้วต้องบอกว่าแต่ละคนยังน่ารักไม่แผ่วค่ะแล้วมารวมตัวกันแบบนี้นะคะ
แน่นอนมันต้องมีคอนเทนต์เดี๋ยวเราไปดูโมเมนต์กันหน่อยนะคะ
ว่าจะน่ารักขนาดไหนจัดไปจ้า

และนี่นะคะเป็นคลิปที่สาวแอร์เขาลงไอจีนะคะพร้อมเขียนแคปชั่นบอกว่า
แอร์เองขายออกแล้วจ้า
ขอบคุณเซอร์ไพรส์จากแก๊งเพื่อนสาวมากนะคะ
รวมกันทีโอ้โหแสบหูมากเจี๊ยวเจ้าสุดค่ะ
มีความสุขมากนะคะแล้วก็สนุกมากอยากบอกรักทุกคน
ดีใจที่ได้เติบโตนะคะแล้วก็อยู่ติงต้องแบบนี้ด้วยกันไปนานนะคะ
แล้วก็มีเพื่อนพ้องเข้ามาคอมเมนต์มากมายค่ะ
ริมสุดเนี่ยค่ะที่ใส่ที่คาดผมสีแดงเนี่ยน้องเอกนะ
น้องเอ๊ภรรยาพี่กัปตันคุณแม่ของน้องดินซึ่งหล่อมาก
แล้วแต่ละคนอย่างคุณฮารุเนี่ยค่ะก็มีลูกไปสามคนแล้วนะ
ใช่ ซึ่งแต่ละคนก็ยังสวยมากนะคะ ในขณะที่แจ๊กกะลีน ยังไม่เหลือค่ะ
เขาไว้ตั้งนานแล้ว ทำตั้งแต่ยุคนั้น

ทุกรุ่นแล้วแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังคงกระพันอยู่ตรงนี้อยู่

ความน่ารักสดใสในยุคนึงเลยนะคุณผู้ชมนะ